มีผู้ชายอายุก็เรียกว่าเป็นคุณตาแล้วแหละ

ด้วยความที่สูงอายุอะค่ะนะคะ
คุณผู้ชมลองดูหน่อยคือเนี่ยเป็นภาพนาทีช่วยเหลือตอนเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยเหลือค่ะ
คุณลุงวัยหกสิบหกปีพลาดอะเดิน ตกไป ท่อระบายน้ำเนี่ยดึงไงขึ้นมาเลย
ทุลักทุเลเลยนะกว่าจะช่วยขึ้นมาได้ก็พบว่าโชคดีที่ลุงอะยังบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะคะ

เจ้าที่กู้ภัยมูลที่ประชาร่วมใจอำเภอทุ่งสงค่ะของนครศรีธรรมราช
เขาก็ได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปเลยแหละ
มีคนตกท่อระบายน้ำบริเวณแถวหน้าธนาคารกสิกรไทย

ไปพบว่าแน่แหละอย่างที่เห็นมันไม่ได้มีฝาปิดเลยท่อนะคะ

ความลึกของท่อประมาณสักสามเมตร
แต่ท่อเนี่ยคือมันน้ำในท่อมันไม่ได้ลึกมาก
กู้ภัยเขาก็เลยใช้มือช่วยกันดึงคุณลุงขึ้นมา
สุดท้ายขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ทราบชื่อก็คือคุณลุงสุวิทย์ชนะภัย
อย่างที่บอกอายุหกสิบหกปีแล้วลุงแกเล่าแบบนี้
ตอนก่อนเกิดเหตุที่ลุงจะตกลงไปแบบนั้นน่ะหลานเอ้ย
มานั่งกินข้าวที่ร้านใกล้กันแถวที่จุดเกิดเหตุ
เดินมาถึงตรงนั้นโอ้มันก็มืดอะนะ

เขาไม่ได้มองพื้นมองอะไรตกลงไปเฉยเลยล่ะค่ะ

ทีนี้ฝาท่อระบายน้ำ

ว่าเป็นหน่วยงานที่จะต้องเกี่ยวข้องไม่ได้เอาฝามาปิดหรือเปล่า
เขาคาดแบบนี้ว่าฝามันคงมีอยู่ก่อน
แต่อาจจะมีโจรหรือคนร้ายมาขโมยฝาท่อไป
ตอนนี้แจ้งนะคะไปทางเทศบาลเมืองทุ่งสงศ
มาทำการซ่อมแซมหาฝาท่อใหม่มาปิดแล้วค่ะ
คือที่ฉันฟังข่าวตอนแรกนึกว่าตกแค่ขาอะไรแบบนี้

ไปทั้งตัวเลยค่ะก็ดีอย่างที่บอกว่าน้ำข้างในมันไม่ลึกมาก